คุณผู้ชมฮะสามสิบหกคนไทยที่ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ตุรกี
เดินทางกลับถึงบ้านเกิดถึงบ้านเราแล้วนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ
รวมถึงคุณร่างของผู้เสียชีวิตคือน้องดาว
น้องดาวที่เสียชีวิตอยู่ที่ตุรกีจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ

นี่เป็นเมื่อคืนนี้สักประมาณสามทุ่มกว่านะครับ
เครื่องบินของกองทัพสามารถที่จะรับคนไทยทั้งสามสิบหกคน
เป็นชายห้าคนหญิงยี่สิบสี่คนแล้วก็เด็กชายสี่คนกับเด็กหญิงสามคน
เดินทางกลับจากตุรกีลำเลียงส่งถึงประเทศไทย
โดยเที่ยวบินพิเศษของกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนร่างอันไร้วิญญาณของนางสาวชมัยพรหอมสันเทีย
หรือว่าน้องดาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว
เป็นคนไทยคนเดียวที่เสียชีวิตที่นั่นในเมืองอิสเคนเดอรุนนะครับ

คุณผู้ชมฮะร่างน้องดาวถูกบรรทุกในบรรทุกในหีบศพ
มาอย่างดีปิดสนิทแล้วก็มีกล่องกระดาษทับไว้อีกทีนะครับ
แล้วก็แยกโหลดต่างหากไม่ได้รวมกับผู้โดยสารท่านอื่นที่นั่งมา

ก็นำส่งมาที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ

รถของสำนักงานบรรเทาทุกสภากาชาติไทยนะครับ
เคลื่อนย้ายร่างของน้องดาวนะฮะ
นางสาวชมัยพรหอมสันเทีย
กลับมาที่บ้านเกิดในพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านห้วยแย้ตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเวที่จังหวัดชายภูมิ
คุณผู้ชมฮะคือครอบครัวทางญาติเนี่ยนะครับ
เตรียมการจัดงานศพไว้หลายวันแล้วนะคุณนะ
รออย่างเดียวฮะรอรับร่างของน้องดาว

บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
โดยมีพ่อแล้วก็แม่ของน้องดาวนะฮะ
คือคุณพ่อเคนกับคุณแม่บุญชู
เป็นผู้รับร่างของน้องดาว
อกจากนี้ยังมีนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ญาติพี่น้องชาวบ้านห้วยแย้
มารอรับร่างของน้องดาวจำนวนมากนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้พ่อกับแม่รู้สึกกังวลใจ
เรื่องของการจะนำศพของน้องดาวกลับไทย
โดยได้ไปทำสัญญากู้ยืมเงินกับกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการลำเลียงศพกว่าสองแสนบาท
หากได้จ่ายจริงครอบครัวก็คงเดือดร้อน
พ่อแม่บอกแบบนี้เพราะฐานะทางบ้านยากจนนะครับ
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่กรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศ

ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ครอบครัวรู้สึกสบายใจไร้ความกังวล
แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือ
ในการนำร่างลูกสาวกลับคืนสู่มาตุภูมินะฮะ ร้องไห้จนน้ำตาจะไม่มีแล้วค่ะก็เลยพอเข้า
มาก็ยังไม่ได้ร้อง พอเขามายังไม่ได้ร้องหรอกแต่ วันที่เขาเปิดหน้าหรือว่า ไปส่งเขา ขึ้นสวรรค์ วันนั้นแม่ก็ยังไม่ได้รับประกันค่ะ แต่ถึงยังไงแม่ก็ขอขอบพระ ไม่เห็น
คุณทุกหน่วยงาน ทุกๆคนและทุกๆท่านมาไว้ตรงนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมฮะทางครอบครัวจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพน้องดาว
เป็นเวลาสามวันนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ก็คือวันนี้เป็นคืนแรกก่อนจะชาปนกิจ

ที่เมนวัดป่าสามัคคีธรรมในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ